ว่าทางม้าลายเป็นทางปลอดภัยแล้วหรือไม่
ยังนะคุณนะ เออตอนนี้มีเหตุเกิดขึ้นเป็นเหตุซ้ำซากอีกแล้วนะครับ ยังสิ
นักศึกษาสาวปีสองถูกมอเตอร์ไซค์พุ่งชนเต็มแรงเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางม้าลายครับ

นี่แหละฮะทางม้าลายปลอดภัยแล้วหรือไม่
มันไม่ปลอดภัยค่ะเห็นอยู่สองอย่างคุณผู้ชมรถเก๋งจอดอยู่ก่อนแล้วนะ
แล้วมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์รถเก๋งหยุดแต่มอเตอร์ไซค์ไม่หยุดอันนี้หนึ่งแล้วนะ
แล้วทางม้าลายตรงนั้นน่ะไม่ใช่แค่ทางม้าลายขาวดำธรรมดามีสีแดงแล้วด้วยอะ
คุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ซ้ำซากที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ผู้หญิงในคลิปนะครับเป็นนักศึกษาสาวปีสอง
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านฝั่งธนบุรีนะฮะ
น้องนิพาดาลาบภูลอายุยี่สิบปีครับ
เธอก็เดินทางเข้าขอความช่วยเหลือจากนายเอกพบเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดแล้วฮะ
น้องนิพาดาบอกเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสาม สิงหาคมแล้วนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ขี่ฝ่าสัญญาณไฟแดงมาเฉียวชน
ขณะเธอเดินข้ามทางม้าลาย
ตอนนั้นบาดเจ็บหนักขาซ้ายหักต้องผ่าเพื่อดามเหล็กนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมนี่เธอต้องใช้เหมือนแม็กซเย็บแผลนะ
ทางคุณหมอบอกว่าขาซ้ายต้องดามเหล็กเอาไว้เป็นเวลาสองปี
ส่วนหัวเธอหัวแตกเย็บอีกกว่าสิบเข็ม
ตอนแรกเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลบางประกอบหนึ่งครับ
ใช้สิทธิ์ประกันอุบัติเหตุของทางมหาวิทยาลัย

ก็ต้องย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์บัตรทอง
ก็คือโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลสมุทรสาคร
เสียค่ารักษาพยาบาลไปทั้งสิ้น

เนื่องจากตำรวจยังไม่ชี้ถูกผิด
จึงไม่สามารถใช้สิทธิ์เบิกจากพรบรถยนต์ได้
แต่โรงพยาบาลก็ยอมให้ทยอยผ่อนชำระได้

ยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาทางคู่กรณี

หลังออกจากโรงพยาบาลก็ต้องมานอนพักฟื้นร่างกายอีกสองเดือนคุณ

ใส่เหล็กทำกายภาพนะฮะ
ใช้ไม้ค้ำเพื่อเดินอยู่ตลอดเวลา

คุณจริงเป็นสาววิศวะ
เออจบมาเธอต้องเดินเหินคล่องแคล่วนะ
แต่ตอนนี้มาประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ

บอกว่ากลัวจะไม่รับความยุติธรรม

ขอความช่วยเหลือจากคุณเอกพบเขานะครับ

เพื่อขอให้ช่วยเร่งรัดเรื่องคดีความแล้ว

บอกว่าหลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันที

กับคนขี่รถจักรยานยนต์คันเกิดเหตุแล้วนะครับ
โดยช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้นะฮะ
นายเอกพบคุณเอกพบจะพาผู้เสียหายนะฮะ
เดินทางเข้าพบว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัฐ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เพื่อยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือต่อไปนะครับ